ดูกิจกรรมดีของโรงพยาบาลรามาธิบดี
จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล
ในโอกาสที่ครบรอบ ห้าสิบสอง ปี
เพื่อสมทบทุนในการสร้างสถาบันการแพทย์

และแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาบ้าง

เพราะว่ามีนักเดินนักวิ่งกว่า สี่ พันห้าร้อย คนสี่ สาม

แพทยศาสตร์โรงพยาบาลประมาธิบดีนะครับ
จัดกิจกรรมเดินวิ่งรามาธิบดี ห้าสิบสอง ปี
โดยรายได้จากค่าสมัครทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่าย
มอบให้มูลที่ประมาธิบดีในพระราชุปธรรม
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมาบรี
เพื่อสมทบทุนสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนริบดิน

ก็มีบุคลากรโรงพยาบาลบรามาธิบดี
ศิลปินดาราอย่างคุณแพนเค้กเขมมะนิดจามิกร
คุณธนงศักดิ์สุภาการนะครับดารานักแสดง
แล้วก็ประชาชนเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้
และแม้ว่าช่วงเช้ามืดของกรุงเทพมนคร

แต่นักวิ่ง สี่พันห้าร้อย คนก็พร้อมใจกันวิ่ง
ฝ่าสายฝนตลอดระยะทางอย่างไม่ย่อท้
ก็ถือว่าเป็นความชุ่มฉ่ำนะครับ
นี่ก่อนออกสตาร์ทนี่พอเป่าแตรออกสตาร์ทไป

ด้านของนายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิ

บอกว่ากิจกรรมเดินวิ่งครั้งนี้จัดขึ้น

สร้างสถาบันการแพทย์จักรีนรึบดิน
ซึ่งปีนี้เป็นปีที่โรงพยาบาลบรามาธิบดี

ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้แน่นอนแล้วครับ
ท่านได้เรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงกลับไปด้วย

วิ่งมาเดินกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
สำหรับกิจกรรมเดินวิ่งรามาธิบดี ห้าสิบสอง ปี

การวิ่งเป็นระยะสองเป็นสองระยะนะครับ

และเดินเพื่อสุขภาพระยะ ห้า กิโลเมตร
ทั้งนี้ผู้ชนะจะได้รับถ้วยพร้อมเงินรางวัล
แต่ว่าผู้เข้าร่วมทุกคนได้รับรางวัล